ตอนนี้เราได้ยินชื่อสายพันธุ์ที่เข้ามาบ้านเราแล้ว
งานด้านสาธารณสุขก็ยอมรับแล้วว่าสายพันธุ์นี้มันเข้ามาบ้านเราจริง
หลังจากที่ในพื้นที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสนะครับ
ก็มีการตรวจพบว่าผู้ชายวัยสามสิบสองปี
ที่มีทั้งมารดามีภรรยาแล้วก็มีลูกเนี่ย
เดินทางมาจากมาเลเซียแล้วมาเยี่ยม

และปรากฏว่ามีผู้สัมผัสเสี่ยงสูง หกร้อยเก้าสิบแปด ราย
แล้วก็มีการพบเชื้อผู้ติดโควิด สิบเก้า เจ็ดสิบเก้า ราย
ต้องย้ำว่า เจ็ดสิบเก้า รายเป็นสายพันธุ์อื่น
ที่ไม่ใช่สายพันธุ์แอฟริกานะฮะ
แต่ว่าผู้ชายวัยสามสิบสองปีคนนี้
พร้อมกับผู้ป่วยอีกสองรายรวมเป็นสามราย
รายเท่านี้แหละครับที่พบว่าติดโควิด สิบเก้า

ทีนี้ครับมันมีคำถามว่าสายพันธุ์นี้

ก่อนหน้านั้นหมอธีรวัตรเหมจุธานะหัวหน้าศูนย์

คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยเนี่ย
ได้เปิดเผยออกมาบอกว่าสายพันธุ์แอฟริกาใต้
มันคือสายโหดกลายเป็นเจ้าพ่อเลยคุณ
และสายพันธุ์ที่มีอยู่ที่ระบาดในบ้านเราที่ก่อนหน้านั้น
เรากังวลนะไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์อังกฤษ
สายพันธุ์อังกฤษเป็นสายพันธุ์อนุบาลเลย
แล้วก็คุณหมอธีรวัตรก็บอกว่าตอนนี้นะ

เป็นสถานที่เป็นแหล่งรวมของสายพันธุ์นานาชาติเลย
อังกฤษอินเดียแอฟริกานะครับ
ทีนี้ครับไปดูในภาพใหญ่หน่อยที่สหประชาชาติ
เขามีการจัดแบ่งสายพันธุ์โควิดออกมาเป็นสองประเภทครับ
หนึ่งคือโควิดสายพันธุ์นี่ฮะ
สายพันธุ์ที่น่าวิตกระดับโลก
อันนี้คือสายพันธุโหดทั้งสี่สายพันธุ์นะคุณนะ
เป็นสายพันธุ์ที่น่าวิตกระดับโลก

สายพันธุ์อังกฤษที่คุณหมอธีรวัตรบอกว่าเป็นสายพันธุ์อนุบาล
ก็ก่อนหน้านี้มีการวิจัยว่าจะติดเชื้อได้โดยง่าย
ติดง่ายขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสเสียชีวิตมากขึ้น
ที่ใช้ในปัจจุบันได้ผลไหม

ที่ใช้ในบ้านเราได้ผลต่อการต่อต้านสายพันธุ์อังกฤษนี้
ผู้ป่วยที่หายแล้วมีโอกาสติดอีกได้น้อยมาก
ส่วนสายพันธุ์สายโหดแอฟริกาใต้นี่

ว่ามันทำให้เกิดการติดเชื้อได้ง่ายขึ้น
ถ้าไปเทียบกับสายพันธุ์อังกฤษแสดงว่ามันยังสูสีกันอยู่
เพราะสายพันธุ์อังกฤษติดเชื้อง่ายขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
แต่ว่าสายพันธุ์แอฟริกาใต้ติดเชื้อง่ายขึ้น
ทีนี้ครับสายพันธุ์แอฟริกาใต้ไม่แน่ชัด
ว่าทำให้อาการร้ายแรงขึ้นหรือไม่

บางชนิดได้ผลลดลงนะครับ
วัคซีนที่อาจจะใช้กับสายพันธุ์แอฟริกาใต้ได้นะฮะ

สายพันธุ์อินเดียมีอยู่ที่บ้านเราก็ทำให้ติดเชื้อง่ายขึ้น
แล้วก็วัคซีนส่วนใหญ่น่าจะใช้ได้ผล
ส่วนสายพันธบราซิลบ้านเรายังไม่เคยเจอนะ
เป็นสายพันธุ์ที่องค์การอนามัยโลกบอกว่าน่าวิตกระดับโลกเหมือนกัน
แล้วก็เชื่อว่าสายพันธุ์นี้ก็ดุพอสมควรทำให้ติดเชื้อโดยง่ายขึ้น
นี่นะครับมีสามสายพันธุ์ที่เป็นสายพันธุ์หน้าวิตกระดับโลกอยู่ในบ้านเราแล้ว
คือสายพันธุ์อังกฤษแอฟริกาใต้และอินเดีย
ส่วนที่องค์การอนามัยโลกแบ่งอีกสายพันธุ์ชื่อว่าสายพันธุ์เฝ้าระวัง
เป็นสายพันธุ์ที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยน่าวิตกกังวลแล้ว
อย่างสายพันธุแคลิฟอร์เนียอาจจะทำให้ติดเชื้อง่ายขึ้นสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
สายพันธุ์นิวยอร์กนะครับก็ไม่แน่ชัดว่าทำให้ติดเชื้อง่ายขึ้นหรือไม่
แล้วก็สายพันธุ์บราซิลนะครับก็เชื่อว่าทำให้ติดเชื้อง่ายขึ้น
ก็ต้องเอามาแยกสายพันธุ์กันให้ดีนะครับ
นี่คือการแบ่งสายพันธุ์ที่ทั่วโลกนั้นเจออยู่
และบ้านเราเจออะไรบ้างนะครับ
ทีนี้ต้องดูเรื่องเกี่ยวกับวัคซีนด้วยนะคุณผู้ชมค่ะ
ลองดูหน่อยค่ะเกี่ยวกับประสิทธิภาพของวัคซีน
จากกลุ่มผู้เชี่ยวชาญเชิงกลยุทธ์ขององค์การอนามัยโลก

ป้องกันการเกิดอาการได้เนี่ย
แล้วก็ป้องกันการป่วยหนักจากอาการโควิด
และป้องกันการตายจากโควิดเนี่ย

คือมีความมั่นใจในระดับสูงในเรื่องประสิทธิภาพ
ก็หวังว่าน่าจะได้รับอนุมัติให้ใช้งานในประเทศสมาชิกสหภาพยุโรป
และแน่นอนคุณมันจะส่งผลกับความเชื่อมั่น
ในเรื่องของการใช้วัคซีนโดยเฉพาะประชากรในบ้านเราด้วยนะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งหมายถึงว่าการเดินทางไปต่างประเทศของคนไทยนะ
คือถ้าฝั่งทั่วโลกเขามีการรับรองวัคซีนต่าง
แล้วถ้าเดินทางไปต่างประเทศมันมีเอกสารแสดงว่าเราฉีดครบจริง
แต่ว่าทั่วโลกเขายังไม่ยอมรับเรื่องนี้เนี่ย

ให้องค์การอนามัยโลกในการพิจารณา
ว่ามีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับยี่ห้ออื่นและเป็นระดับสากล
ใช่เพราะว่าณตอนนี้กระบวนการคือคณะกรรมการชุดสุดท้ายเนี่ย

เตรียมจะส่งเสนอกับองค์การอนามัยโลก
แล้วเดี๋ยวเรามารอดูคำตอบกันนะคะ
นี่เป็นเรื่องที่เราเอามาวิเคราะห์ให้คุณผู้ชมได้รู้จัก